ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าไข่ไก่แพงแล้วเปลี่ยนมากินอะไรดีไหมฮะ

กล้วยครับที่อ่างทองเขาบอกกล้วยถูกแท้แม่ค้าบ่นอุบเลยครับ
คุณกำเงินไปสิบบาทเนี่ยไปซื้อหวีหนึ่งมีเงินทอนนะฮะ

ใช่เขาวางเหลือแบบนี้เยอะเลยครับ
เป็นแม่ค้าในตลาดเกษตรสุวพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

เมื่อก่อนตอนที่ซื้อบดให้ลูกทานเนี่ยตอนลูกเด็กอะหวีละสามสิบสี่สิบอะ

อ่างทองหวีละห้าบาทยังไม่มีคนซื้อ

ต้องปล่อยทิ้งไว้เหลือบานเบอะเลยครับ
แม่ค้ากล้วยคนหนึ่งชื่อว่าคุณประนอมโพศีอายุห้าสิบสี่ปีเล่าแบบนี้
กล้วยที่เธอเอามาวางขายส่วนใหญ่ก็เป็นสายพันธุ์มะลิอ่อง
รับซื้อมาจากสวนในราคาส่ง
ราคารับซื้อนี่ก็หวีละ สามสี่ บาทเอง
เอามาขายหวีละห้าบาทกำไรบาทเดียวต่อหวีก็ยังขายไม่ค่อยได้
ลูกค้าน้อยมากถามว่าเพราะอะไรล่ะป้า
น่าจะเป็นเพราะผลจากภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า และเศรษฐกิจซบเซา
ลูกค้าก็เลยมีกำลังซื้อน้อยลงครับ
แต่ลูกค้าน้อยลงมันไปสวนทางกับผลผลิตจากสวนที่มันมีมากขึ้นครับ
จากแต่ละสวนแต่ละสวนเนี่ยโอ้โหได้กล้วยออกสู่ตลาดเยอะมากเลย
ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ประสบปัญหากล้วยเหลืองอมเต็มกอง
ถ้าหากขายไม่หมดทำยังไงล่ะทำใจครับ ปล่อยเน่าขาดทุนต่อไปฮะ
แม่กล้วยแพงแต่สลับอารมณ์มาดูพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยครับ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอัดคลิประบายความรู้สึกเพราะข้าวของแพงครับ
พาเรทขึ้นราคาหลายรายการเลยไปดูคลิปหน่อยฮะ
อะไรก็ขึ้นราคาขึ้นราคาขึ้นราคาหมดแล้ว ขึ้นตลอด เออ แต่ว่า
อันนี้ฉันทำไมมันไม่ขึ้น

เหมือนผมไม่ขึ้นเหรอหรือว่าอะไร เหมือนแค่มัดผมจุก
ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมยุคนี้ของแพงค่าแรงถูกจมูกก็ต้องแยงค่ะ